สำหรับภารกิจในการดับไฟใต้
ยังคงเป็นความพยายามของหลากหลายหน่วยงาน
เฉพาะฝ่ายความมั่นคงและในฐานะสื่อมวลชน
ไทยรัฐทีวีรวบรวมภารกิจยุทธศาสตร์

ในยุคของพลเอกสนธิบุญยรัตกลินครับได้ชูนโยบายชูแนวทางก็คือ
ทฤษฎีการแยกปลาออกจากน้ำเพื่อแยกคนที่ทำผิดกับคนบริสุทธิ์นั้น
ออกจากกันอย่างชัดเจนนะครับและจะได้หาวิธีการในการที่จะปราบปราม
หรือว่าควบคุมยุติความรุนแรงได้อย่างให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมครับ
และในวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูกันต่อนะครับ
นอกจากทฤษฎีสามเกาะทฤษฎีแยกปลาออกจากน้ำแล้ว
ยังมีอีกหนึ่งภารกิจสำคัญก็คือการสร้างความมั่นใจ
การสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนคนในพื้นที่
เพื่อจะได้เป็นหูเป็นตาและเป็นกำลังสำคัญให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ

คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
หลังเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญ
คนร้ายก่อเหตุยิงรถตู้สายเบตง
ฆ่าผู้โดยสารชาวไทยพุทธที่บริสุทธิ์ แปด ราย
ในพื้นที่ตำบลปะแตอำเภอยะหาจังหวัดยะลา
ทั้งวันไม่ทานข้าวมีแต่กินข้าวเลือดทั้งวันนะ
ทั้งผมทั้งตำรวจทั้งทหารที่เป็นเจ้าของเรา
ราชการอื่นก็ช่วยเต็มที่ทั้งนี้อบตทั้งกำนันบ้านช่วยเต็มที่
แต่สิ่งที่ไม่เกิดไม่น่าเกิดขึ้น
สักสองทุ่มกว่าๆพี่น้องที่ละหมาดเสร็จที่มัสยิด
บ้านกาโต๊ะหมู่เจ็ดที่ปาแตเช่นกัน
ถูกยิงก็นั่งคุยหน้ามัสยิดถูกยิงอีก
บาดเจ็บอีกสิบเอ็ด มาส่งโรงพยาบาลที่พี่น้องมาเต็มบ้าน
ให้แจ้งกันในบ้านทุกคน แจ้งชาวบ้านที่ร่างน้ำชาที่มัดที่ที่เฝ้า

หญิงราชาเสียชีวิตสามศพ

ฮั่นในวันยะหาวันนั้นวันเดียวสี่มีนาปีห้าศูนย์เนี่ย
คนต้องเสียชีวิตทั้งหมดสิบเอ็ดศพบาดเจ็บยี่สิบสาม
ไทยพุทธแปด นะครับมุสลิม

จึงสั่งปรับแผนยุทธศาสตร์อย่างเร่งด่วน
พร้อมพยายามใช้งานมวลชนเป็นหลักในพื้นที่

ขาดแกนนำหลักที่เข้ามาควบคุมสั่งการ
และชี้นำชาวบ้านให้ขาดความเชื่อมั่นในอำนาจรัฐ
พร้อมกับการให้โอกาสผู้หลงผิดกลับมาร่วมพัฒนาบ้านเมือง
พัฒนาหมู่บ้านให้กลับสู่สันติสุข
ปฏิบัติการทั้งหมดเริ่มต้นด้วยการส่งเจ้าหน้าที่
เข้ามาพูดคุยกับผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนา
โดยประสานทุกฝ่ายทั้งตำรวจ ทหาร ฝ่ายปกครอง
เพื่อสร้างความสงบสุขในพื้นที่
จนทำให้ชาวบ้านที่เคยเป็นแนวร่วม
เคยส่งเสบียงเก็บอาวุธกระสุนเวชพันธุ์
และคอยให้ความช่วยเหลือกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง
หันกลับมาพัฒนาหมู่บ้าน และส่งมอบของเหล่านี้ให้กับเจ้าหน้าที่
ปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องในครั้งนั้น
ส่งผลให้กองกำลังติดอาวุธของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ
ไม่สามารถเข้ามาปฏิบัติงานในพื้นที่ได้อย่างสะดวก
จนต้องอาศัยพื้นที่ในป่าเขาหลบซ่อน
หรือปรับพื้นที่ปฏิบัติการโดยหลบเข้าไปในหมู่บ้านอื่น
ที่ยังคงให้การสนับสนุน
ปฏิบัติการในครั้งนั้นถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเอาชนะที่หมู่บ้าน
และนับเป็นทฤษฎีต้นแบบที่ถูกนำไปใช้ในพื้นที่อื่นๆด้วย
เราเราต้องนึกถึงฝูงปลาปลาไม่ได้มีตัวเดียว
ถ้าเราจับปลาตัวเดียวหนึ่งออกจากแหล่งน้ำ
ปลาอื่นก็จะมุดลงน้ำไปเลยเราจับได้ตัวเดียว
แต่ถ้าเราค่อยๆทำให้น้ำแห้ง อันนี้คือวิธีที่ผมมาประยุกต์ใช้
ว่าเราค่อยๆทำให้น้ำแห้งลงน้ำก็คือมวลชน
โดยวิธีที่ผมได้บอกแล้วว่ามวลชนของเขาคือ

เราค่อยๆทำให้น้ำเหล่านี้อาจจะโยกย้ายไปที่อื่น
ให้น้ำแห้งลงเราไม่ได้ทำลายแหล่งน้ำ
เพราะถ้าเราทำลายแหล่งน้ำ ก็เป็นโทษกับตัวเรา
ถ้าเราทำลายปลาทั้งหมดในแหล่งน้ำนั้น
น้ำนั้นก็เน่าเสียเพราะปลาตายในน้ำ
อันนี้คือผมมาประยุกต์ใช้ ผมค่อยๆถ่ายเทน้ำออก
น้ำนั้นเมื่อน้ำลดน้อยลงก็คือแหล่งที่หล่อเลี้ยงปลา
คือกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงหรือผกรหรือบุคคลเป้าหมาย
น้ำน้อยลงปลาก็จะเห็นเราก็จะเห็นจำนวนปลาได้เยอะขึ้น
เราก็ค่อยมาเลือกวิธีการว่าเราจะเอาปลานี้มาเลี้ยงต่อ
หรือโยกย้ายปลาเหล่านี้ไปที่อื่น
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น
เป็นไปตามยุทธศาสตร์การแยกปลาออกจากน้ำ
และสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้นำชุมชน
เพราะในอดีตผู้นำชุมชนส่วนใหญ่อ่อนแอ
ทำให้กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบอาศัยช่องว่าง
เข้ามาแทรกแซงและยุโยงปลุกระดมชาวบ้านในพื้นที่

ทำให้หมู่บ้านตกอยู่ในการดูแลของคนเหล่านี้
จึงส่งผลให้ชาวบ้านไม่เชื่อถือเจ้าหน้าที่รัฐ
ประกอบกับเจ้าหน้าที่รัฐในอดีต
ก็มีความห่างเหินกับชาวบ้านมาก
ผู้นำชุมชนเข้มแข็งหมู่บ้านก็เข้มแข็ง

ชาวบ้านก็ได้อยู่อย่างสงบสุข
และทั้งหมดก็นำไปสู่การวางแผนงานระยะยาว
ของการแยกปลาออกจากน้ำ
และการเอาชนะที่หมู่บ้านอย่างสมบูรณ์แบบ